ชัยยศที่ก่อเหตุลวง
ลวงเซลล์สาวบอกว่าอยากจะถอยรถกระบะคันใหม่
วงเซลล์มาแล้วก่อเหตุล่วงละเมิดทางเพศ

ชายศหายไปในป่าเลย

อื้อหือ

มอเตอร์ไซค์วิบากครับคุณผู้ชมฮะ

ช่วยกันขี่ขี่ปูพรมหา
บนเขาไม้แดงอำเภอเมืองจังหวัดระยองครับ
เจ้าหน้าที่เขาระดมกำลังกว่าร้อยนายเลยนะตำรวจ
ปูพรมหาชัยยศเลียวดำ

ออกอุบายลวงเซลล์ขายรถกระบะ

เซลล์สาวท่านนั้นก็ขับรถ
เก๋งมา พอมาถึงเนี่ย

เธอก็เอกใจแล้วนะว่าทางมันดูเปลี่ยว

ยังอยู่ในรถก่อนแต่ว่าชัยยศ

แล้วบังคับเธอลากเธอ

จังหวะนั้นมีชาวบ้านขี่ผ่านมาพอดี

รวบรวมความกล้าตะโกนช่วยด้วย

ส่วนชายศคนก่อเหตุวิ่งหนีหาย

ส่งตัวเซลล์สาวคนนั้นไปตรวจร่างกาย

แล้วก็ขออนุมัติศาลออกหมายจับนายชายศ
ก็ติดตามจับกลุ่มชายศ

แต่พื้นที่ที่หนีเข้าไปเนี่ย

ป่าทึบเลยก็ต้องกระจายกำลังหลายจุด

และอาทิตย์ยังไม่เจอครับ บ่ายสามโมงเมื่อวานนี้ชาวบ้านซึ่งอยู่บริเวณเชิงเขาก็แจ้งว่าบ้านเขาอะโดนงัดแม่กุญแจนี่หลุดจากกลอนประตูเลยแล้วไปพบมีดอีกหนึ่ง ฮะ
ตำรวจก็เข้าไปตรวจสอบประเมินว่า

ชัยยศเนี่ยน่าจะลงจากเขามา

งัดบ้านชาวบ้านเพื่อจะหาอาหาร

บ้านก็มีผู้สูงอายุคุณผู้ชม
ซ้ำร้ายชัยยศผู้ต้องหารายนี้

กลัวว่าวันใดวันหนึ่งจะลงจากป่า
แล้วบุกบ้านชาวบ้านเขา
น้องอยู่บ้านคนเดียว อยู่คนเดียวเข้ากะด้วยเนี่ย น้องนอนให้มันล็อกห้อง แล้วล็อกหลังบ้านให้มันออกหน้าบ้าน แต่ทำไมกุญแจกระเด็นไปนู่นอะ แล้วมีดออกมาอย่างนี้ น้องน้องเห็นเดินมันเดินไปไหน
ได้ยังไงเฟิร์นกุญแจล็อกบ้านเหรอ เป็นกุญแจอะไรเป็นกุญแจอะไรพี่กุญแจล็อกบ้านอ่าแล้วมีมีดออกมาข้างนอกใช่ไหมแต่พี่ไม่ได้เอา เออ มื้อเช้าไม่มีมื้อเช้าไม่มี
เนี่ยแล้วพี่คนนี้เขาบอกเขาทำงานกะด้วย
ช่วงก็ต้องทิ้งให้ลูกอยู่บ้านคนเดียว

ซึ่งจุดนั้นห่างจากบ้านพักของชาวบ้านไม่มากนัก

รับจ้างกรีดยางให้กับนายอำนาจ
ซึ่งเป็นผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านหมู่สามตะบนสำนักทอง

ก็บอกว่าชัยยศเป็นคนขี้อายนะ

พื้นที่ป่าแห่งนี้เป็นอย่างดีเช่นกัน

หลบหนีซ่อนตัวใช้ป่าเป็นที่กำบัง